ทางคดีการเรียกร้องค่าเสียหายต่าง
คือคือทางคดีแพ่งเนี่ยยังไม่ได้เรียกไปใช่ไหมฮะ
เพราะว่าอาจจะต้องรอผลทางอาญาด้วย
แต่ว่าที่เรียกไปก่อนเนี่ยคือค่าสินใหม่ทดแทน

วันนั้นที่มานั่งคุยกันเนี่ยเราก็คุยกันอย่างเนี้ย
แล้วก็ คุณแม่ก็เล่าให้ฟัง
คุณชัยวัดที่เป็นทีมทนายที่ปรึกษาทางคดีของคุณแม่เนี่ย
ก็เล่าให้ฟังว่าเออได้ไปคุยไปเจรจากับคุณปอคุณเบิร์ต
ตกลงเขาจะ ชดใช้ชดเชยเยียวยาทดแทนให้กับคุณแม่เนี่ยเก้าล้านสองแสนบาท

เดือนละสามหมื่น สามหมื่นอ่า รวมแล้วยี่สิบปี ใช่ไหมก็จะให้ทุกเดือน ยี่สิบปี
มันยาวไป ยี่สิบปีใช่ อ่า

ลดเวลาก็คือเพิ่มเงินเดือนขึ้นไปแต่ละเดือนให้มันมากกว่าสองหมื่น
มันจะได้ลดเวลาลงมาไม่ถึงยี่สิบปี

ไปที่ศาลนี่ฮะ คือข่าวออกมาบอก
เอ้าแม่ไปเรียกเพิ่มจากอีกสี่คนนี้
ที่ไม่ใช่คุณปอกับคุณเบิร์ตอีกสี่สิบล้านแปดแสน
รวมเป็นห้าสิบล้าน คนก็เลยบอกเอ๊ะแม่

นี่แม่ไม่หยุดสักทีแม่ไม่เลิกสักที
จริงแล้วเนี่ยคุณแม่ตั้งเป้าไว้ที่ห้าสิบล้าน

เดิมคือเดิมเนี่ยเดิมคือตั้งห้าสิบล้าน
เรียกร้องเงินชดเชยเยียวยาต่างกรณีลูกสาวเสียชีวิต

คุณแม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้

เอ่อรอบแรกเลยที่ไปออกรายการ

เฉลี่ยให้คุณแม่อย่างเงี้เหรอ หรือว่าเขาต้องไปตกลงกันเอง สุดแท้แต่เขาจะไป ทำยังไงกัน
จะไปตกลงกันเองก็ได้ แต่ว่าคุณปอคุณเบิร์ตเนี่ย
เขาบอกว่าของเฉพาะของเขากับสองคนเท่านั้นอ่าไอ้เก้า ครับ
เก้าจุดสอง เนี่ยของเขาสองคนเท่านั้นไม่รวมกับสี่คนนี้
เขาไม่ได้ชำระให้เพราะฉะนั้นอีกสี่ คนเนี่ยก็ต้องแยกไป อ๋อ
เอาแล้วคุณปอคุณเบิร์ตคุณปอคุณเบิร์ตเขาไม่ได้คุยกับกลุ่มเพื่อนเพื่อนเขาเหรอ
ว่า เราจะร่วมกันยังไงห้าสิบล้านหมายถึงว่าเขาเขาแยกคุยมา
แล้วเขาก็มาคุยกับทางทางคุณแม่ที่เขาสองคนจะชดใช้ให้ในส่วนตรงนี้คือเก้าล้านสอง
แยกคุยเขาแยกคุยไงเขาไม่ได้คุยกัน
แล้วตกลงทั้งสี่คนนี้เขาจะใช้ให้ไหมฮะสี่สิบล้านแปดแสน

ไม่เกี่ยวกับทางอาญาสองมีนาคมใช่ไหม

ว่า อีกสี่คนนี้พร้อมเท่าไหร่ยังไง
ต่อรองกันเป็นยังไงตัวเลขเป็นยังไง ก็อยู่ที่ท่านศาลเป็นคนตัดสินให้ ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยเพราะว่าก่อนเข้ารายการเนี่ย
ผมคุยกับคุณชัยวัฒน์โลมากุลที่ปรึกษากฎหมายทางคดีของคุณแม่แตงโมในคดีนี้
นะ คุณชัยวัดบอกว่าอย่างนี้ฮะ คดีหลักทางคดีอาญาก็เหมือนที่คุณแม่เล่าให้ฟัง
คดีตรงนี้การเรียกร้องค่า ชดเชยเยียวยาสินใหม่ทดแทนต่างๆตรงนี้
จำนวนห้าสิบล้านเนี่ย ถ้าสามารถจบได้กับทางจำเลย
เมื่อคดีอาญามีผลออกมาแล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่
ก็จะไม่สามารถฟ้องแพ่งได้แล้ว อ่า
เพราะถือว่าจบกันตรงชั้นปรณีประนอม
ลักษณะของคุณโรเบิร์ตกับคุณปอก็คือ
ยอมจ่ายชดใช้ให้เลย โดยไม่
โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอผลวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย

คุณแม่ก็จะแบบเอ้าผลออกมาผิด

เพียงแต่ว่าสี่คนที่เหลือ

คุณกติกคุณจ๊อป

ทั้งสี่คนเนี่ยยืนยันในชั้นปณีประนอมว่า

เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย คุณแม่ก็บอกไม่เป็นไร
แม่เรียกไว้ก่อน สี่สิบล้านแปดแสน ที่เหลือก็ไปว่ากันในศาล
นัดต่อต่อไปในระหว่างนี้ มันก็จะคู่ขนานกันไป
มันก็เป็นหน้าที่ของเขาด้วยนะ เขายังไม่ได้จ่ายค่าสินไหมให้เรา เป็นหน้าที่
เขาอยู่ในเรือด้วยเนี่ยค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง